รวมทั้งสมาคมสิทธิเสรีภาพประชาชน
ขอให้สารปกครองมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราว
งดใช้ประกาศของกรกต.
ซึ่งมีหลักเกณฑ์ส่งผลกระทบ
ต่อการแสดงความคิดเห็นของประชาชนก่อนประชามติ
กฎหมายประชาชนและสมาคมสิทธิเสรีภาพของประชาชน
พร้อมด้วยนักวิชาการอีก สิบเอ็ด คน
นำโดยนายจรอึ้งพากรยื่นฟ้องต่อสารปกครองสูงสุดค่ะ

คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกรกตเรื่อง
หลักเกณฑ์และวิธีการแสดงความคิดเห็นในการออกเสียงประชามติปี สองพันห้า
ออกด้วยออกโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย
มีเนื้อหาขัดต่อหลักประชาธิปไตยและพันธกรณีระหว่างประเทศ
รวมถึงกระทบต่อการแสดงความคิดเห็นของประชาชน
เกี่ยวกับการออกเสียงประชามติค่ะ
นายจรกล่าวว่าประกาศนี้มีข้อกำหนดเกินกว่าที่พระราชบัญญัติ
ว่าด้วยการออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูลกำหนดไว้นะคะ
เช่นห้ามจำหน่ายเสื้อที่มีข้อความรณรงค์
หรือห้ามจัดเวทีพูดคุยเกี่ยวกับเนื้อหาร่างรัฐธรรมนูล
หากไม่ได้จัดโดยหน่วยงานรัฐค่ะ
ซึ่งขอยืนยันว่าการรณรงค์เป็นสิ่งที่ทำได้ตามมาตรฐานของนานาชาติ
ดังนั้นกกตต้องเปิดอิสระและทำหน้าที่จัดการออกเสียงประชามติ
ให้เป็นไปอย่างสุจริตและเที่ยงธรรมไม่ใช่ตัดสิทธิ์ผู้ที่มีความคิดเห็นต่างนะคะ
พร้อมขอให้สารปกครองเร่งไต่สวนและคุ้มครองชั่วคราวค่ะ
งดบังคับใช้ประกาศกกตและสั่งยุติรายการโทรทัศน์ของกกต.
ที่ให้กรรมการร่างรัฐธรรมนูลพูดถึงแต่ด้านดี
ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อการลงคะแนนประชามติค่ะ